เดี๋ยวไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ชนบุรีหน่อยนะครับ
มีสองสามีภรรยาขี่จักรยานยนต์จะไปทำงาน ค่ะ
อยู่ก็มีสายปริศนาร่วงลงมาแล้วก็เกี่ยวที่คอนะฮะ
คอเกือบขาดโอ้โหนี่ตอนนี้ยังหาเจ้าภาพรับผิดชอบอยู่เลยนะครับท่านผู้ชมครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนสุขประยูนดอนหัวล่อหมู่สิบสองตะบลนาป่าอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี
นี่ฮะจักรยานยนต์คันนี้นะครับ ผู้ที่ขี่มาเนี่ยนะครับแล้วประสบเหตุ
คือนายจิรศักดิ์ใจกล้าอายุสามสิบสี่ปี ขี่มาแล้วก็ถูกสายปริศนา
ใช่แล้วก็มีนางสาวพันนีดุลยรัฐอายุสามสิบนั่งซ้อน
ท้ายมาด้วยก็โดนเหมือนกันถูกเกี่ยวเข้าที่มือ
ทั้งสองข้างได้รับบาดเจ็บเจ็บทั้งคู่นะครับ
ผู้หญิงนี่โดนมือนะครับตอนนี้ยังไม่มีใครแสดงตัวมารับผิดชอบนะครับ
ทำให้นายจิรศักดิ์ออกมาร้องเรียนขอความเป็นธรรม
บอกว่าเมื่อวานนี้ตอนเช้าเขากับภรรยาก็คือนางสาวพันนีที่เจ็บที่มือ
ก็ขี่จักรยานยนต์และภรรยาซ้อนท้ายจะไปทำงานที่บริษัทแห่งหนึ่ง
นิคมอุตสาหกรรมอมตะซิตี้ มาถึงแยกไฟแดงทองคุ้ง
ซ้ายไปตามถนนสุขประยูนดอนหัวล่อ มีสายอะไรก็ไม่ทราบ
ร่วงลงมาที่ถนนแล้วก็เกี่ยวรัดคอเขาอย่างแรงนะครับ
คือรัดแบบหายใจไม่ออกอะ ภรรยาต้องมาเอามือเนี่ยช่วยปัดออกให้พ้นคอ
ภรรยาก็เลยโดนสายเนี่ยมันเกี่ยวมันพันรัดไปด้วย
เพราะช่วงนั้นจักรยานยนต์ก็ขี่แล้วก็กำลังผ่านไปไงมันก็ดึงรั้งกัน
อ๋อก็โดนด้วย ตอนที่โดนเรานี่มันโดนลักษณะยังไง ใช่ค่ะก็เลยก็คือเราเอามือกันเอาไว้อะค่ะ ค่ะ อ๋อ
เอามือกันหน้าเอาไว้แล้วทีนี้ก็ปัดออกไป

เจ้าของจ่ายไฟนะคะก็ขอ
มารับผิดชอบ พวกเราสักหน่อยนะคะหรือก็เข้ามาพูดคุยกัน ค่ะว่าจะรับผิดชอบยังไง ทีมข่าวไทยรัฐทีวีไปที่ถนนสุขประยูรดอน

หมู่สิบสองตะบนนาป่าอำเภอเมืองชนบุรีตรงนี้ครับท่านผู้ชมครับ
เพื่อจะดูหน่อยว่าพื้นที่เป็นยังไงนะฮะ
มีสายไฟสายสื่อสารร่วงลงมาอยู่ที่พื้นด้วยนะครับ
ตอนที่ไปถึงนะครับแล้วก็มีรอยคล้ายกับไฟไหม้อยู่ที่เสาไฟฟ้าด้วย
มีบางบริษัทส่งเจ้าหน้าที่มาซ่อมแซมสายของตัวเอง
แต่ยังไม่มีบริษัทไหนที่บอกว่าเป็นสายที่ไปโดนจักรยานยนต์ของสองสามีภรรยาจนเขาได้รับบาดเจ็บ
ตอนนี้ก็กำลังประสานไปยังการไฟฟ้าที่เป็นเจ้าของเสานะฮะ